ให้น้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปตรวจสอบและพร้อมชี้แจงทุกข้อสงสัยในขณะที่การประชุมของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกนะครับโดยนายวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตอธิบดีกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนพร้อมคณะกรรมการกลางเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงาซึ่งผูกคอเสียชีวิตในห้องควบคุมตัวระหว่างการควบคุมตัวของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ

น้องชายของนายธวัชชัยอนุกูลเข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยจะเปิดให้ดูว่าบริเวณใดที่มีกล้องวงจรปิดและบริเวณใดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด รวมทั้งจะให้ดูด้วยว่าระบบบันทึกภาพและเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอยู่ตรงจุดไหนบ้างมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดกี่ตัวเพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด และหลังจากการตรวจสอบจะมีการแถลงข่าวเพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบ
ให้การเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่และเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ส่วนจะเสียชีวิตช่วงเวลาใดให้เป็นรายละเอียดของแพทย์นิติเวชครับ สำหรับการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพิ่มเติมเมื่อวานนี้นะครับพันตำรวจเอกมานะบอกว่าทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้จำลองเหตุการณ์โดยใช้ถุงเท้าซึ่งมีลักษณะความยาวใกล้เคียงกับคู่ที่นายธวัชชัยใช้ก่อเหตุเพื่อทดสอบว่าสามารถ
ได้หรือไม่แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับเนื่องจากต้องให้เป็นความเห็นของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมยืนยันว่าพนักงานสอบสวนได้รับไฟล์ภาพวงจรปิดจาก ดี เอส ไอ แล้วนะครับ
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ